จากช่วงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของความรักที่มันจบไม่สวยจบไม่ดีจนทำให้มีการสูญเสีย
ช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนกันหน่อย
ใช่ค่ะถ้าจำได้เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะที่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระบี่ที่มีเด็กชายชั้นป สอง
หลายคนอยู่เหมือนกันนะคะที่ถูกอาจารย์คนหนึ่งวัยสามสิบปีเป็นผู้ชายนะคะ
เรียกเด็กไปสำเร็จความไคร้ไปบีบนวดอวัยวะเพศ
ใช้ปากกับอวัยวะเพศจนตัวเองสำเร็จความไคร้หน้าห้องเรียน
ครับ ทีเนี้ยค่ะแม่ของหนึ่งในเด็กผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความนะไปร้องทุกข์เพิ่มเติมค่ะโดยบอกว่า
ถูกกลุ่มคนที่เป็นฝั่งของคุณครูคนนี้มาข่มขู่ถึงที่บ้าน
เพื่อเจรจาขอให้ยอมความแล้วก็ให้ถอนฟ้องนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเมื่อวานค่ะนางน้อย
ซึ่งเป็นแม่ของหนึ่งในเด็กชายวัยเก้าขวบที่ตกเป็นเหยื่อของครูคนนี้นะคะ
ที่ตกเป็นผู้เสียหายแล้วก็เป็นผู้เสียหายคนแรกที่เขาแจ้งความด้วย
ไปพบกับพันธ์ตำรวจเอกชวลิตเพชรศรีเปียผู้กำกับการสพอ่าวนางค่ะ
โดยตั้งใจไปยื่นหนังสือร้องเรียนบอกว่า
คุณแม่เนี่ยถูกกลุ่มคนห้าคนบุกมาที่บ้าน
แล้วพยายามข่มขู่ให้ถอนแจ้งความและยุติเรื่องดังกล่าว
โดยแม่บอกว่าวันที่กลุ่มคนดังกล่าวเข้าไปเนี่ยนะ
หนึ่งในนั้นมีผู้ใหญ่บ้านที่เป็นคนพากลุ่มคนเหล่านี้เข้าไปที่บ้านเธอ
มีพ่อแล้วก็พี่ของครูคนที่ก่อเหตุเข้าไปด้วย
ก็พยายามมาพูดจาหวานล้อมบอกกับเธอว่า
เรื่องนี้มันก็ผ่านไปตั้งนานแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว
ทำไมอยู่กลับมาดังขึ้นมาอีกอะมันเกิดอะไรขึ้น
นี่เด็กถูกใครสอนให้พูดหรือเปล่าเนี่ยพูดกับแม่แบบนี้
หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านคนที่พากลุ่มคนที่เข้ามาที่บ้านแม่เนี่ยนะ
ก็บอกว่าเออยุติเรื่องดีไหมให้มันจบกันไป
อยากได้เงินเท่าไหร่ล่ะจะจ่ายให้
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ครูมาขอคำมาที่บ้านด้วย
ปรึกษากันแล้วว่ายังไงยังไงก็จะไม่ยอมความนะคะ

หลังจากที่ตกลงว่าจะไม่ยอมความจะไม่ยอมรับเงินอะไรใดเนี่ย
กลุ่มคนเหล่านี้ก็กลับไปนะแต่ว่าตัวแม่เองก็ไม่สบายใจค่ะเลยตัดสินใจมาร้องขอให้ตำรวจช่วยตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการเรื่องนี้หน่อย
พอได้รับทราบเรื่องเนี่ยก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวสั่งให้พนักงานสอบสวนไปตรวจสอบเลย

ถ้าหากเป็นการกระทำเข้าข่ายลักษณะข่มขู่หรือว่าคุกคามพยานจริงเนี่ย
ก็จะต้องมาดูว่าแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้หรือเปล่า
แล้วก็อาจจะยื่นขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาด้วยนะคะ